กลับมาในช่วงนี้มาติดตามดราม่าของพลทหารชินชินวุฒิกันต่อนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยยังประจำการ แต่ว่า เรา
สไตล์
มันเครียดน้อยลงช่วงหลังก็เริ่มที่จะไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นห่วงมากเท่าตอนแรกแล้วถามว่ายังมีอยู่ไหมยังมีอยู่
ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการทำผิดกฎก็คือว่าขออนุญาตอย่างเป็นทางการแล้วก็มารับงาน
แล้วพอถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินที่เขาเรียกตัวก็ต้องรีบกลับไปทันทีนั่นเอง
ก็เพลาเรื่องดราม่าลงได้บ้างนะคะ